ไปดูส้มตำร้านนี้ส้มตำตีสี่

สี่ฮะเป็นร้านอาหารอีสานริมทาง หน้าวัดหงทองปากเกร็ดนนทบุ
รีนี่เองคุณผู้ชม ร้านเด็ดร้านดังที่หลายๆคนเนี่ยเขาบอกเลยว่ายกนิ้วให้ฮะ อา
แล้วร้านนี้คุณพระขายถูกด้วยนะ
ยังไง ส้มตำครกละยี่สิบบาท

อ้าว ครกละยี่สิบแล้วสากเท่าไหร่คะ
สากร้อยหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ เออยี่สิบบาทไม่พอ
คุณชิสาคุณดาวมาพร้อมกับไก่ปิ้ง อันนี้ก็ถูกโอ้โหยังไง เออ ยังไงยังไง
ไม้ละสิบบาท เอาถ้าไม้ละสิบบาทแล้วไก่ชิ้นเท่าไหร่ล่ะ
ไก่ชิ้นละห้าพันเอ้ยไม่แพงไปหยอกนะฮะ
แถมยังมีปลาดุกด้วยวันหนึ่งน่ะโอ้โหเขาขายได้เยอะนะ
ตัว โอ้โหเสียบกันเมื่อยมือเลยทีเดียว
เนี่ยพูดแล้วน้ำลายสอคุณผู้ชมเห็นไหม
ใครอยากไปแซ่บบอกเลยไปได้ที่ร้านเจ๊อ้อยส้มตำไก่ย่างตีสี่
หน้าวัดหงทองสุขาประชาสวรรค์นะฮะ ซอยห้าสิบหกตำบลบางพูด ค่ะ
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีฮะ ร้านนี้ฮะขายทุกวันฮะ อืม

อ๋อก็เลยเป็นที่มา ของชื่ อ ที่มา เอ
ยาวไปจนถึง ห้า ทุ่มนะฮะ หรือว่า โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า หนึ่ง แปด ค่ะ
หกเจ็ดสี่ ครับ โอ้ ตีสี่ถึงห้าทุ่ม นอนตอนไหน ห้าทุ่ม อ่า ใช่ไหม
ถ้าหากว่าปิดห้าทุ่มกว่าจะเก็บร้านเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ตีหนึ่งแล้วก็ ตีขายตีสี่อีกอะแล้วก็
แล้วก็ต้องก่อนจะขายก็ต้องเตรียมของอีก
นึ่งข้าว เหนียวอะ ใช่ เออต้องใช้เวลา
แสดงว่าเบอร์โทรเมื่อกี้เดี๋ยวโทรไปถามให้ดีกว่า
มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับอย่าลืม
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืม